คุณผู้ชมคะมาอีกหนึ่งสีสัน
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
โหถือว่าเป็นแหมดูสิคุณ
ผ้าขม้าเคียนแอลเนี่ยโอ้ สูงถึงเกือบหน้าอกนะฮะแล้วก็อีกภาพหนึ่งครับ

โอ้โห เป็นในมาด biker นะคะ ไปซิ่งบิ๊กไบค์รอบสนามเลย
นี่คือบรรยากาศค่ะเพราะว่านายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ก็สัญจรลงพื้นที่ทั้งที่สุรินบุรีรำ
เมื่อวานนี้เราได้เห็นบรรยากาศกันแล้วนะคะวันนี้เนี่ย ใต้
เออมีหลายสีสันเลยที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
แต่อยากให้ไปดูช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามโมงเนาะ
ที่สนามช้างอารีน่าที่บุรีรำนี่

จริงไม่ใช่เลยคือคนมารอสามหมื่นกว่าคน
รอต้อนรับนายกรัฐมนตรีไปดูสีสันช่วงนี้กันก่อนนะคะ
อื้อฮื อเป็น ไงคุณ อืม ที่ตะโกน ตะโกนเนี่ยตะโกนว่าอะไรกันนะฮะ
นายกสู้ลุงตู่สู้

ดังไปทั่วสนามช้างอารีน่าเลยนะคะ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
พอเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยเห็นไหมคนมุงเต็มไปหมดเลย

แล้วก็มีการต้อนรับจากเจ้าถิ่นนะคะ
อย่างคุณเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะ
รวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยด้วย
ครับคือภารกิจของนายกรัฐมนตรีที่มาที่นี่
คือจะเป็นศักดิ์ขีพยานในพิธีมอบเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินพื้นที่ป่า
ให้กับตัวแทนผู้นำชุมชนของนครราชศรีมาชัยภูมิและบุรีรำนะครับ
แล้วก็นี่แหละครับพูดถึงเรื่องของสนามที่ยิ่งใหญ่สวยงามแห่งนี้
และการเป็นสปอร์ตซิตี้ของบุรีรำเขา
ใช่ค่ะ นายกบอกว่ามาถึงเนี่ยนะยินดีแล้วก็ดีใจ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน
แต่มาที่นี่ตอนนี้เรารู้สึกอบอุ่นจังเลยเพราะคนต้อนรับเยอะ
ได้เห็นความรักความสามัคคีตั้งแต่เป็นนายกมานะ
ยังไม่เคยเห็นความขัดแย้งหรือการแบ่งแยกสีเสื้อที่บุรีรำเลย
และนายกบอกด้วยบอกว่าที่มาวันนี้มาติดตามงานของรัฐบาล
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะคนจับตาเรื่องของการดูดดูดดูดเนี่ยนะคะ

ไปตรวจเยี่ยมความพร้อมของไทย
ที่เราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันจักรยานยนต์

ถูกต้องค่ะแล้วก็คราวนี้ดูสิแปลงโฉมเรียบร้อยแล้ว
แต่งเป็นชุดแบบซิ่งมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยด้วย ใช่ค่ะชุดแข่งรถแบบนี้ ชุดเท่ด้วยนะ
แล้วก็ขี่บิ๊กไบท์เนี่ยรอบสนามการแข่งจริงสองรอบ มีนายเนวินเนี่ยร่วมขบวนด้วย ครับ
ตลอดเส้นทางเลยนะคะ นายกรัฐมนตรี
เป็นรถแข่งแนวอเนกประสงค์ตัวแรง
เขาบอกตัวนี้คือตัวแรงเลยนะฮะ

ส่วนนายเนวินชิดชอบที่ขี่เคียงคู่กันไปนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากขี่วนไปสองรอบสนามเสร็จแล้วเนี่ยนะ
แต่ว่าเป็นหมวกกันน็อกลายไทย

คุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินเที่ยวชม
ถนนคนเดิน ที่ซ้อกราวนั่นเองค่ะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ใช่ครับ
ถนนตรงนี้เป็นถนนสายวัฒนธรรมที่ได้รับรางวัล
การบริหารจัดการชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อม
นายกก็ทักทายพ่อค้าแม่ค้าตลอดเส้นทางนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาถามเหนื่อยไหมนายกบอกไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะฮะแล้วก็เสียงตะโกนให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี
ใช่ แล้วคุณสังเกตดูสิเห็นไหม ลุงตู่สู้อย่างนี้นะครับ
ค้าแม่ค้าที่มาต้อนรับนี่คือแต่งเป็นชุดไทยสวยงามเลย
เพราะเคยบอกว่าเห็นนายกรัฐมนตรีรณรงค์
เราก็เลยอยากแต่งชุดไทยสวยงามต้อนรับนายก
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็นายกเนี่ยได้รับมอบ
ภาพเหมือนที่นักวาดภาพในถนนคนเดินวาดให้
แล้วก็ไปชมการแสดงการตรึมศิลปะพื้นบ้าน

ขนมต่างขนมฝักบัวขนมตดหมา

กับการพบปะประชาชนที่บุรีรำนะคะ
คือเมื่อวานนี้ทางคนในคณะรัฐมนตรี
ก็เดินทางไปที่จังหวัดอื่นด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่สุรินเป็นที่ชัยภูมิ

เพื่อที่จะไปเก็บข้อมูลในพื้นที่
แล้วก็เอามาประชุมคอรมอกันในเช้าวันนี้
และเมื่อวานก็มีสีสันมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนายกบอกว่ามาที่นี่
ก็มาด้วยหัวใจไม่ได้มาเพื่อการเมืองนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนเป็นภาษาเขมรด้วยนะ
คุณเจริญแปลว่าขอบคุณขอให้เจริญเจริญ
เมื่อวานก็ไปเยี่ยมประชาชนนะครับ
แล้วก็ไปให้กล้วยให้แตงกับช้างด้วย
รวมถึงไปตีกรองฟ้อนรำกับประชาชน
แล้วก็ไปตำข้าวไปลองสีข้าวดูด้วย
จากนั้นก็เป็นดีเจจัดวิทยุนะครับ
ก็หยอดคำหวานให้พี่น้องชาวอีสานใต้
จากนั้นในเมนูในช่วงกลางวันนะก็จะเป็นเมนูแบบ

ไข่มดแดงปลาร้าบองอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เห็นบรรยากาศของนายกรัฐมนตรีก็ลงสนามช้างอารีน่า
นี่เป็นสีสันส่วนใหญ่การลงไปคอรมอสัญจร
วันแรกก็จะเป็นสีสันล้วนเลยนะ
วันที่สองถึงจะมีการประชุมคอรมอลกันเข้มข้น
เดี๋ยวช่วงสายรอติดตามกันกับการประชุมคอรมอนะคะ
ทีนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตไงจากฝ่ายการเมือง
อย่างนายประกิจพลเดชอดีตสสบุรีรำพักเพื่อไทยเนี่ย
คือมองว่าพลเอกประยุทธ์เลือกมาบุรีรำ
เพราะว่าต้องการหาแนวร่วมเพื่อสืบทอดอำนาจหรือเปล่า
ทราบว่าคนที่เดินทางมาฟังนายกรัฐมนตรี
มีทั้งคนที่เดินทางมาด้วยความสมัครใจแล้วก็ไม่สมัครใจ
อันนี้เขาบอกมานะบอกว่าได้ยินมาด้วย
บอกว่าบางหมู่บ้านให้ค่ารถไป สองพัน บาทต่อคัน
นี่เจ้าของพื้นที่คุณอนุทินชาญวิรากูลนะฮะ
เขาบอกแบบนี้เลยที่มากันเยอะไม่ได้เกณฑ์มา
ไม่ได้เกณฑ์มาคือเขาจะมาต้อนรับนายยกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็บุรีรำเนี่ยไม่ใช่จังหวัดธรรมดาธรรมดา
คอรมอลมาถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
ก็ต้องต้อนรับยิ่งใหญ่เพราะบุรีรำเวลาจัดอะไรนะ
จัดใหญ่คุณเนวินเวลาจัดอะไรจัดใหญ่
แล้วก็ถามถึงเรื่องว่า นายกมามาดูดหรือเปล่า
หรือว่าจะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ต่อไปหรือเปล่า
นายอนุทินก็ตอบว่าพักภูมิใจไทยสนับสนุนพักและคนของพักก่อน
ตอนนี้เร็วเกินไปที่จะพูดอะไร
ยังไม่รู้ว่าจะมีสอสอกี่คนและสมาชิกจะทนพลังดูดได้แค่ไหนก็ไม่รู้
แต่ตนจะไม่มีวันพูดไม่มีวันคิดไม่มีวันทำอะไร
โดยที่ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้าง

ส่วนคุณเนวินก็โอ้โหต้อนรับอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
นี่คือบรรยากาศสีสันของคอรมอสัญจรที่อีสานตอนล่างนะครับ